ในวงการบันเทิงเรียกได้ว่าดราม่าไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนจริงนะคะ
ล่าสุดค่ะน้องเสือทนไม่ไหว
กับกรณีที่โอ้โหโดนเยอะมากคุณผู้ชม

ที่ไปบอกว่าให้ลูกของแซนวิชน้องลียง

คราวนี้คนเข้ามาด่าหนักมากนะคะน้องเสือทนไม่ไหวโพสต์ล่ายาวเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ไปด่าในของแม่ได้นะ
เขามีเพจของแม่อยู่นะ ใช่ลูกเสือบอกว่าเนี่ยมันจริง ๆ มีคนบอกว่าทำไมไม่ไปบอกแม่ ให้ไปด่าแม่ด้วยเหรอ
คือนางบอกว่านางพยายามจะบอกแล้วแต่ตัวเองไม่มีพลังเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ถ้าตัวน้องเสือเองก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้มันเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วแม่คิดได้นะแต่ว่าตัวเองไม่ใช่ต้องคิดเหมือนแม่อย่าเข้าใจแบบนั้นนะคะ
มีประโยคที่น่าห่วงด้วยนะคะเขาบอกว่าเนี่ย เหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยดีแต่กลับมาจบแย่ๆแบบนี้มันเจ็บนะคะ
ถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ น้องเสือก็บอกว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วจริงๆ โอ้โห ชาวเน็ตก็

ตามที่ โตป้ายให้ดูนะคุณผู้ชมคือก็คือนางก็เครียดนั่นแหละค่ะแล้วก็เด็กน้อยอะนะ ตอนนี้ก็คือเหมือนดูแลทั้งพ่อแม่นะคะค่ะ อืม
ล่าสุดอีกนะคะเรื่องเหมือนจะยังไม่จบนะคะเพราะว่าคุณอีฟนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกเหมือนกัน

บอกว่ารู้อยู่แล้วล่ะว่าแซนวิชกับพี่การต้องตีกันวันใดวันหนึ่งนะก็ต้องรอดูหลังปีใหม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เสกพี่การนะคะรวมไปถึงน้องเซนวิชก็คงออกจะมาก็คงได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เอาว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนาะก็นึกถึงสภาพจิตใจลูกเป็นเรื่องดีที่สุดนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับน้องเสือให้ผ่านพ้นเรื่อง ราวไปได้ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปแหละเนาะ ค่ะ อืม อืม
ใจเย็นตัวเองเป็นลูกไงคงลำบากใจอยู่เหมือนกันนี่ก็มาด่าแม่เรานู่นก็มาด่าพ่อเรานะ